คนนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในเหตุการณ์แบบแบบระยะประชิด

รอปภของห้างคุณผู้ชมครับเขาบอกเขาเห็นเลยนะ
เขาเห็นเด็กอายุสิบสี่คนนี้ตั้งแต่เข้าห้างมาเลย
ทีมข่าวเนี่ยนะครับสอบถามพนักงานรักษาความปลอดภัยของห้าง
ที่ถูกเด็กอายุสิบสี่ยิง

เขาเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาเห็นเด็กคนนี้นะครับ
เข้ามาในห้างก็ดูปกติเหมือนลูกค้าทั่วไปนะครับ
เท่าที่ดูสีหน้าสังเกตสังการ
สีหน้าก็ดูเรียบเฉยไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
พอเข้ามาในห้างนะครับเด็กคนนี้ก็เดินไปเรื่อย
เดินไปเรื่อยๆพอเห็นใครก็เหมือนจะจ้องมองนะครับจากนั้นก็ เปิดฉากยิง นะครับซึ่ง
ลูกค้าเนี่ยยังไม่ทราบเหตุการณ์ก็บางคนก็เห็นไหมครับบางทีได้ยินเสียงปืนแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ยังเดินซื้อของอยู่พนักงานก็ยังขายของกันอยู่
ส่วนลูกค้าที่พอรู้ปั๊บว่าเป็นเสียงปืน
หนีสิครับคุณผู้ชมหนีเอาตัวรอด
เท่าที่เขาก็คือรอปภเดินตามหลังนะครับ
เด็กคนนี้ไปก็เห็นสีหน้าท่าทาง
ก็ดูไม่ได้มีอาการตกใจอะไรเขานิ่งฮะเขานิ่ง
จากนั้นครับก็เหตุการณ์ในห้างก็เกิดความวุ่นวาย

ซึ่งพนักงานรักษาความปลอดภัยในห้าง
ก็อำนวยความสะดวกให้คนออกมาตามประตูต่าง
แล้วจากนั้นก็พอเห็นคนออกไปแล้วก็ปิดประตูครับ
หลังจากนั้นพี่รอปภก็เผชิญหน้ากับเด็กอายุสิบสี่ครับ
ก่อนจะยิงเนี่ยผมไม่เห็นด้วยตอนแรก

แต่หลังจากที่พอลูกค้าเดินออกพ้นประตูไปปุ๊บเนี่ย
ผมชะโงกหน้ามาปุ๊บเขาหันกลับมาเห็นผม
พอเห็นปุ๊บเขาชักออกมาเลยแล้วยิงทันที

คือแบบ เหมือนขึ้นลำก่อนมาหรือขึ้น
เหมือนขึ้นลำมาก่อนแล้วพอชักออกมาปุ๊บยิงเลยปึ้ม
แต่ยิงไม่แม่นเพราะว่าระยะมันแค่นี้

ตอนที่เขายกขึ้นมาผมเห็นแล้วว่าเป็นปืน

คือหลังจากเขารอดจากการถูกยิงนะครับ

หลังจากนั้นเขาก็กลับเข้าไปดูฮะ
ก็เห็นแต่หลังของคน น้องอายุสิบสี่ปีเนี่ยนะครับ
เดินไปเดินไปเห็นแต่หลังแล้วนะครับ

กระทั่งนะครับเด็กอายุสิบสี่ปีคนนี้

บริเวณประตูห้างมีเซ็นเซอร์

ว่าอาวุธมันเข้าไปในห้างได้ยังไงนะครับ
คือเขาก็บอกว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ในลักษณะของประตูทางเชื่อม

ซึ่งตรงนี้ผมว่าเดี๋ยวก็จะมีการถอดบทเรียนกัน
ใช่ค่ะทีนี้เมื่อวานพอหลังจากเกิดเหตุ
มีการรายงานตัวเลขทั้งคนเสียชีวิตคนบาดเจ็บ
เมื่อวานตัวเลขตอนแรกออกมายังไม่นิ่งค่ะ
ได้ยินตัวเลขคนตายนี่คือแบบจะหนึ่งศพจะสองศพหรือสามศพยังไง
แต่ท้ายที่สุดแล้วก็มีการยืนยันจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยอดสำหรับผู้เสียชีวิตคือสองราย
ก็คือนางสาวเจ้าจินหนานอายุ สามสิบสี่ ปีเป็นชาวจีน
รายนี้เนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งรายเป็นผู้หญิงชาวเมียนมา
ก็คือนางสาวโมยินไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตำรวจ
คือทางแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจบอกว่า
มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ลำคอหนึ่งนัดที่ด้านหลังอีกสองนัด
ซึ่งเคสนี้เนี่ยพยายามยื้อเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายก็เสียชีวิตรวมถึงผู้บาดเจ็บเนี่ย
มีจำนวนห้ารายก็ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาสามราย
มีนายวิเชียนวิจิขากีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นรปภที่ถูกยิงที่หลังค่ะ
แล้วก็นางสาวเพ็ญพิวัลมิตรธรรมพิทักษ์อายุ สามสิบ ปีถูกยิงที่ศีรษะ
อันนี้เคสนี้สาหัสนะคะใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ยังไม่พ้นขีดอันตราย
อีกคนนึงเป็นชาวจีนคือนางสาวลิซ่าอายุประมาณสี่สิบปี
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะ
มีผู้หญิงชาวไทยหนึ่งราย คือนางอัญพัฒน์ทิพย์จิรสกุลอายุ ห้าสิบ ปี ถูกยิงที่ไหล่ซ้าย
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
และนางสาวคำผิวอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นชาวลาวได้รับบาดเจ็บสาหัส
ถูกยิงที่ใต้รักแร้แล้วก็ด้านหลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน
นี่คือทั้งห้ารายของผู้บาดเจ็บนะคะ
จากเหตุการณ์นี้เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะแน่นอนว่าประเด็นที่ตามมาคือเรื่องการเข้าถึง อาวุธ ฮะอืม

ที่บอกคือเป็นแบล็งกันแล้วมาดัดแปลง
รวมไปถึงการรักษาความปลอดภัย ของสถานที่ที่เป็นที่สาธารณะ ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของเกมหรือเปล่า
พฤติการอะไรต่างนานาเนี่ยเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยคุณผู้ชม
แต่อีกหนึ่งเรื่องสำคัญคือการเยียวยา ให้กับผู้เสียหาย อืม
อยู่ในเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
พันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็ออกมาแสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
รวมไปถึงครอบครัวของผู้ประสบเหตุด้วย
ท่านรัฐมนตรีทวีเนี่ยยอมรับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
เพราะเป็นการกระทำรุนแรงสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนในสังคม
ท่านได้สั่งการให้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพครับ
เข้ามาดูแลช่วยเหลือเยียวยากลุ่มผู้เสียหายอย่างรวดเร็ว
การเยียวยาตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทน
และค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา
กรณีเสียชีวิตเนี่ยคุณผู้ชมมีสิทธิได้รับตามนี้นะครับ
หนึ่งคือค่าตอบแทนกรณีถึงแก่ชีวิตหนึ่งแสนบาท
ค่าจัดการศพ สองหมื่น บาท
ค่าขาดอุปการะเลี้ยงดู สี่หมื่น บาท
ค่าเสียหายอื่นๆ สี่หมื่น บาทครับ

ถัดมากรณีคนเจ็บจะได้รับตามนี้ครับ
หนึ่งค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน สี่หมื่น บาท
สองค่าฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายและจิตใจ

สาม ค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้
ตามอัตราค่าจ้างขั้นต่ำไม่เกินหนึ่งปีในกรุงเทพ
วันละ สามร้อยห้าสิบสาม บาท
และ สี่ จะเป็นค่าตอบแทนความเสียหายอื่นๆไม่เกิน ห้าหมื่น บาท

ก็จะให้แก่ชาวไทยและชาวต่างชาติ
อย่างเท่าเทียมกันโดยไม่เลือกปฏิบัติครับคุณผู้ชมฮะ